คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะคะ
ที่สนามบินสุวรรณภูมินายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่ก็เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
ก็มีกองเชียร์มีผู้ให้การสนับสนุนเนี่ยนะ
ก็ไปให้กำลังใจไปรอรับกันเยอะมาก คือต้องกลับมาเร็วกว่ากำหนดนะคะ ครับ
เพราะว่าจะต้องไปชี้แจงกับกรกตภายในเจ็ดวันหลังจากที่กรกตได้แจ้งข้อกล่าวหา
ว่าขาดคุณสมบัติการเป็นผู้สมัครสอสอกรณีถือครองหุ้นบริษัทวีลัคมีเดีย
ที่ผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นี่บรรยากาศที่คนไปรอรับนะ

นี่ค่ะก็คือนายธนทรเนี่ยบอกว่าก็เลื่อนกลับมาไทยเร็วขึ้นนะคะ
ก็จะต้องไปชี้แจงกับกกตเดี๋ยวขอดูรายละเอียดเอกสารที่กกตส่งมาก่อน
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะปรึกษาทางทีมกฎหมายนัดวันไปชี้แจง
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ทีมกฎหมายไปคุยกับกรกตเลย
แล้วก็จะนัดวันอย่างเป็นทางการอีกครั้งภายในยี่สิบเก้าเมษายนนี้
ยืนยันว่าได้มีการโอนหุ้นบริษัทสื่อให้กับแม่ไปแล้วนะคะ
ตั้งแต่แปดมกราคมหลังหาเสียงที่จังหวัดบุรีรำในช่วงเช้า
ยืนยันว่าไม่รู้สึกกังวลใจในข้อกล่าวหานี้ค่ะ

ผมต้องบอกอย่างนี้คนที่บอกว่าผมกลับมาไม่ทันไม่มีใครมีหลักฐานเลยนะ
ว่าตอนบ่ายวันนั้นผมอยู่ที่ไหน
ทุกคนที่บอกว่าผมเดินทางกลับมาไม่ทันหรืออยู่บุรีรำต่อเนี่ยไม่มีใครมีหลักฐาน
ซึ่งถ้าผมเดินรณรงค์หาเสียงอยู่ที่บุรีรัมย์จริงๆในช่วงบ่าย
ต้องมีรูปภาพหลุดออกมาสักรูปบ้างแล้ว หรือต้องมีใครอัดวิดีโอบ้างแล้ว

ถึงความสำคัญของการทำหน้าที่อย่างเที่ยงธรรมของกกตนะครับ
ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เหล่านั้นหวังว่ากกตจะมองเห็นว่าการทำงานที่บริสุทธิ์ของกกต.

แต่ถ้ากรกตทำงานอย่างไม่บริสุทธิ์ไม่ยุติธรรม
แล้วสร้างข้อกังขาให้กับประชาชนในการทำงานของกกตเมื่อไหร่
นั่นจะนำไปสู่ ความวุ่นวาย
เพราะประชาชนตั้งความหวังกับการเลือกตั้งครั้งนี้ไว้มาก
คือหนึ่งในคุณสมบัติต้องห้ามของผู้จะลงสมัครรับเลือกตั้งสอสอ
ก็คือห้ามเป็นเจ้าของหรือว่ามีหุ้น
หรือว่ามีบริษัทที่เกี่ยวข้องกับสื่อ
กฎหมายก็คงจะเพื่อไม่ให้เกิดความไม่เป็นธรรม

ต้องไปเคลียร์ให้เสร็จก่อนวันรับสมัครเลือกตั้ง

ซึ่งคุณธนทรบอกว่าหุ้นของตัวเองกับภรรยาเนี่ยโอนให้แม่หมดแล้วตั้งแต่แปดมกราคม
ก็ต้องไปชี้แจงกับกรกตนะฮะ ใช่ค่ะ
ตบอกว่ายังไม่ได้บอกเลยนะครับว่าจะผิดหรือไม่ผิด
ถ้าผิดแล้วจะโดนใบส้มหรือว่าจะเป็นความผิดเฉพาะตัว
จะไปถึงพักด้วยอะไรด้วยเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่ค่ะเพราะว่ายังให้เวลาในการไป ชี้แจงอยู่ นะคะครับอืม
ก็ต้องรอฟังนะครับว่าที่สุดแล้วกรกตจะว่าอย่างไร